คุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยเวลามันมีฝนตกหนักๆ ลมแรงเวลาขับรถขับราไปถนนไหนระวังมันจะเจอพวกต้นหมากรากไม้ หักโค่นลงมาบังถนนขวางถนนเหตุการณ์นี้ครับคนที่เข้าไปเคลียร์เนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะเป็นเด็กตัวนิดเดียวครับ ครับค่ะ ครับ
เห็นปุ๊บถ่ายคลิปไว้เลย ถ่ายคลิปไปแล้วก็พูดชื่นชมพูดขอบคุณน้องๆกลุ่มนี้ไปครับ ครับ

ออกมาจากบ้านแถวนั้นมาช่วยกันลากต้นหมากไปไว้ข้างทาง
ถึงแม้ฝนจะตกแล้วลมก็แรงนะครับ
แต่เด็กก็ไม่ได้กลัวเลยว่ามันจะเกิดอันตรายอะไรหรือเปล่าครับ
สุดท้ายก็ลากออกไปข้างทางได้สำเร็จครับ
แล้วก็ยังช่วยกวาดพื้นถนนด้วยนะ
นี่มีรถกระบะสีขาวผ่านมาพอดีเลย
โอ้โหถ้าเกิดไม่ได้เคลียร์ออกไปเนี่ยรถก็ผ่านไม่ได้รถก็ติดอีกนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็กวาดเอาพวกลูกหมากเอาเศษใบไม้ออกจากถนนไปจนหมดเลย
โอ้โหถ้าเหยียบเข้าไปนะรับรองเกิดอุบัติเหตุแน่นอนครับ
ผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปนอกจากตะโกนขอบคุณเด็กกลุ่มนี้แล้วเนี่ย
แต่เขาไม่ได้บอกนะคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหน
บอกแค่ว่าพวกเขาก็กำลังอยากรู้เหมือนกัน
อยากจะตามหาเด็กกลุ่มนี้อยู่เหมือนกันว่า

จะได้ขอบคุณนะครับจะได้หารางวัลมามอบให้กับเด็กกลุ่มนี้นะครับ
แม่น่าชื่นชมจริงๆฮะ ครับ